สถานการณ์โควิดสิบเก้าทำให้เรามีการสั่งซื้อของออนไลน์กันมากขึ้น
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับตัวฮะก็ต้องขายของออนไลน์
แต่ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะฮะ
เมื่อเราสั่งซื้อสินค้าของมันไม่มาถึงเรา

ส่วนคนที่เป็นคนส่งหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ส่งไปให้ลูกค้าแล้วของมันไปค้างอยู่กลางทาง
นี่ครับคนซื้อก็ไม่ได้รับคนขายก็เจ๊ง
ของมันตกอยู่ตรงช่วงของการขนส่งพัสดุ
มีคลิปออกมาเผยแพร่หลายคลิปแล้วนะฮะ
ว่าไปทวงถามว่าของมันตกค้างอยู่ตรงไหน
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นะครับ สภาพขนส่งตอนนี้บริษัท เกิดปัญหาส่งของล่าช้า ลองมาดูเอานะครับ ดูครับสภาพสินค้ากระจัดกระจายมีสินค้าเน่าเสีย
โคตรมากมายเนี่ยทิ้งกองก็เกิดอากาศหมดเลยเนี่ย คือบอกตรงๆนะคะว่าถ้าถ้าถ้ากล่องอะเสียหายหรืออะไรไม่ว่าอะไรนะคะแต่คืออยากได้ทุเรียนนะคะเพราะลูกค้ารออยู่อะ เป็นทุเรียนคือแจ้งเคลม เลยค่ะ ส่วนมากผลไม้อะค่ะ เน่าหมดเลย โทรทั้งสาขา ใหญ่ทั้ง โทรหา ใครไม่ติดเลยอะค่ะ ที่นี่เขารับ ที่ นี่โทรมา เป็นร้อย สายเลยครับ สามวันแล้วแต่เงาะส่งไปได้

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
ถ้าเราเป็นคนซื้อจ่ายเงินไปแล้วโอนเงินไปแล้ว
เราจะทวงเงินได้หรือเปล่าในเมื่อไม่ได้ของนะฮะ
ส่วนถ้าเป็นคนขายเองโอ้ของไปค้างแบบนี้
เน่าเสียแบบนี้จะเอาผิดใคร
หรือว่าจะเอาข้อกฎหมายอะไรมาช่วยได้บ้าง

ทนายเจมส์เราเห็นคลิปเมื่อกี้แล้วนะฮะ

คือแม่ค้าเนี่ยเขาไปตามดูของที่

เขาบอกว่าเขาจะฟ้องฟ้องบริษัทจัดส่งพัสดุ
อันนี้บริษัทขนส่งต้องรับผิดชอบเต็มไหมครับ

มีอะไรที่มาช่วยประชาชนได้บ้างฮะ
คือกรณีนี้จะเป็นกรณีของการผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ
วันนี้การการที่รับจ้างเอาของไปส่งให้เขาแล้วของเกิดเสียหายเนี่ยนะครับ
ก็ต้องรับผิดชอบให้กับแม่ค้าเขาล่ะ
แต่คราวนี้อย่าลืมนะครับว่าบริษัทขนส่งเนี่ย

ตามจำนวนอย่างของ เอ่อ บางบริษัทเนี่ยจะรับผิดชอบอยู่แค่ สามร้อย บาทต่อกล่อง
สูงสุดก็คือห้าร้อยบาทแค่นั้นเอง
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะส่งของอะไรไปก็แล้วแต่
เราจะต้องคำนึงด้วยว่าของนั้นจะเสียหายระหว่างทางหรือไม่นะครับ
ถ้าของนั้นเสียหายระหว่างทางบริษัทนั้นเขาจะรับผิดชอบเท่าไหร่
อย่างที่บอกครับว่าบริษัทขนส่งเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดในการรับผิดชอบของเขาอยู่
ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติว่าบริษัทเนี้ยรับผิดชอบอยู่แค่สามร้อยสมมุตินะครับ
อีกบริษัทหนึ่งบอกว่าโอ๊ยผมรับผิดชอบเต็มที่เลย
ก็คือเต็มตามมูลค่าสินค้า นะครับ
อย่าลืมนะครับว่าการให้บริการในลักษณะนี้นะครับ
จะต้องปิดป้ายปิดประกาศไว้อย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทไหนก็แล้วแต่ที่ให้ สิทธิในการคุ้มครองสินค้าได้มากกว่า

กรณีนี้อันหนึ่งฮะคือน่าสงสัยตรงที่ว่า
เอ๊ะทำไมบริษัทขนส่งเนี่ยเขาไม่แจ้งให้กับแม่ค้านะครับ
ว่าของเนี่ยมันตอนนี้มันค้างอยู่ตรงนี้
แล้วก็มีสิทธิ์ไหมฮะเอาของที่มันเน่าเสียเนี่ยไปทิ้งเลยโดยไม่โทรแจ้งแม่ค้าหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าที่ส่งเนี่ยฮะ

เมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นความผิดของบริษัทขนส่งนะที่ของสูญหายระหว่างทาง

ของสูญหายระหว่างทางเนี่ย บริษัทขนส่งก็ต้องรับผิดชอบตามที่บอกไป
แต่ กรณีที่ปรากฏว่าของไม่ได้สูญหายนะแต่มันเสียหายอะไรก็แล้วแต่

ถ้าของหายโอเคไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนถูกไหมครับ
แต่กรณีนี้คือของมันอยู่อันนั้นคือทรัพย์สินของเขา
ไปเอาทรัพย์สินเขาไปทำลายทิ้งหรือไปจำหน่ายทิ้งเนี่ยไม่ได้
ยกเว้นแต่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของซะก่อนนะครับ
ยิ่งถ้าไม่ได้แจ้งกับเจ้าของก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องระวังนะอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการยักยอกทรัพย์หรือไม่

ฟ้องร้องกันได้ใช่ไหมฮะ
เช่นเจ้าของเนี่ยไปตามอ้าวเนี่ยกล่องไปรษณีย์เจอ ครับ
หรือมีหลักฐานชัดเจนว่าทางขนส่งเนี่ยเอาของเขาไปทิ้งนะครับ
แล้วเราไปเจอกล่องของเราเนี่ยอยู่ในกองนั้น ครับแล้วสืบสาวเราเรื่องไปแล้วไปเจอว่า
พนักงานของบริษัทขนส่งเนี่ยเป็นคนเอามาทิ้งชัดเจนเลยคราวนี้ นะครับ เป็นการยักยอกทรัพย์อ่าฮะ โอเค
ของผู้อื่นไปเป็นประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ครับในมุมของผู้ซื้อบ้าง
ผู้ซื้อเนี่ยโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของส่วนผู้ขายบอกว่าโอ้ของมันอยู่ตรงกลางทาง
เขาไม่ได้ตั้งใจให้ของไม่ถึงมือเราทีนี้มันฟ้องเป็นทอดๆหรือเปล่าฮะแล้วผู้ซื้อเนี่ยในฐานะผู้ซื้อนะผู้บริโภคเนี่ยจะทำยังไงต่อครับ โอเค
โอเค ในฐานะของผู้ซื้อเนี่ยนะครับ เมื่อซื้อสินค้าโอนเงินซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยครับผู้ขายมีหน้าที่จัดส่งสินค้า ให้ ผู้ซื้อเนี่ยจนครบถ้วนกระบวนความถึง ถึงจะหมดพ้นความรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าของศูนย์หายเสียหายในระหว่างการจัดส่งผู้ขายยังไงต้องรับผิดชอบต่อผู้ซื้อครับ
ผู้ซื้อสามารถปฏิเสธสินค้านั้นได้ ถ้ามันเน่าเสียสามารถปฏิเสธได้ ผู้ขายต้องอารับผิดชอบคือสองส่งของใหม่หรือ โอนเงินคืนให้กับ ผู้ซื้อนะครับอือฮึ ครับ
แล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอาจจะไปเรียกร้องเอากับบริษัทขนส่งได้ ถ้ามันล่าช้าเกิน กว่าปกตินะครับอือฮึ
โอ้โหเป็นทอดกันไปนะ
กำลังฮอตฮิตเหลือเกินในช่วงโควิดแบบนี้ครับ
ครับในระหว่างนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
เกิดปัญหากับบริษัทขนส่งเนี่ยได้หลายอย่างนะครับ
อย่างเช่น พนักงานติดโควิด ไม่มีพนักงานไปส่งของ

การที่เราจะซื้อสินค้าอะไรในระหว่างนี้

ที่สุ่มเสี่ยงต่อการเสียหาย

หรือว่า อาจจะไปตกค้างอยู่ใน

ยกเว้นแต่ว่าในในระหว่าง

อยู่ขนส่งอยู่ในภายในจังหวัดเดียวกันอย่างเงี้ยได้

การป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นครับ

ความน่าเชื่อถือของคนขายเอง
เรื่องของบริษัทขนส่งอะไรด้วยนะฮะ ครับผม

ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ